ดูถึงความเชื่อก่อนทำไมวัดพระธรรมกาย
จึงมีคนศรัทธาหลายล้าน
นั่นน่ะสิครับ มันเป็นเรื่องแปลก
แล้วมีใครเคยคิดไหมครับว่าเพราะอะไร
ผมจะพูดให้คุณนิวให้ท่านผู้ชมฟัง
แต่ก่อนที่ผมจะพูดเนี่ยขอให้ท่านทำใจเป็นกลางเสียหน่อย
ทั่วโลกทุกศาสนาไม่ว่าคริสต์แคทอลิกฮินดูอิสลาม
ทุกศาสนากำลังพบกับปัญหาใหญ่ครับท่าน ผู้ชมครับคือ อะไรคะ
ปัญหาใหญ่นั้นคือปัญหาของการบริจาคเงิน
ปัญหาของความเชื่อปัญหาของการรักษา โบราณสถาน
รักษาพิธีกรรมอันเป็นป้อมปราการที่สำคัญ
ความเชื่อความศรัทธาเริ่มถูกท้าทายจากคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ที่เกิดมาคนรุ่นเก่าที่ล้มหายตายจากไป
แล้ววิธีการต่างเหล่านี้เนี่ยเริ่มเทคโนโลยีใหม่
ความคิดใหม่คนเริ่มเชื่อตัวเองมากกว่า
จะสังเกตได้ว่าคนปัจจุบันที่ไม่นับถือศาสนาใด

ทำงานพึ่งตัวเองไม่มีเวลา
เห็นว่าการเชื่อคำหลักธรรมคำสอนทางศาสนาเนี่ย
เริ่มเหมือนกับเป็นเรื่องโบราณ ค่ะ
เรื่องไม่คิดว่าจะทำอะไร
หรือทำให้ตัวเองดีขึ้นทำงานหนัก

คิดว่าตัวเองเป็นที่พึ่งของตัวเองมากกว่า

แม้กระทั่งที่คาทอลิกที่วาติกัน

คุณนิวครับคุณนิวอยากมีอยากได้บุญไหม
แน่นอนสิคะดิฉันนับถือศาสนาพุทธก็อยาก ได้บุญ คุณนิวอะ

คุณนิวทราบไหมครับว่าถ้าคุณนิวบริจาคตามขั้นบันไดเนี่ย

ชาติหน้าก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นอีก
ตลาดบุญโดยการรับประกันบุญให้
รับประกันโดยการออกกรมธรรม์บุญให้

มันเป็นการตลาดในการบุญ
เปรียบเทียบวัดธรรมกายกับวัดเล็กสักวัดหนึ่ง

กว่าที่จะเอาเงินไปสร้างโบสถ์สร้าง วิหาร ค่ะ
ต้องทำอะไรครับทอด กฐินทอด ผ้าป่าหรือว่าฝังลูกนิมิต ซึ่งเป็นวิธีการแบบเก่า โอ้ทอดผ้า ป่า เออ ค่ะ

วิธีการแบบใหม่ในการดึงคนชั้นกลางในการดึงคนชั้นสูงเข้ามาคน
ที่มีความรู้คนที่เป็นอาจารย์ก็เข้ามาในวัดธรรมกาย
จนสร้างสิ่งมโหลานพันลึกต่างนะฮะ
ได้แล้วก็มีเงินเหลือ

ปริมาณสูงมากถึงกว่าแสนล้าน
ผมถามว่าวัดอื่นทำได้หรือครับ
น่าตกตะลึงไหมโอ้โห
วัดกว่าจะไปสร้างโบสถ์ได้

ทำไปทำมาบางทีสมพันธ์ก็ต้องเปลี่ยนแล้ว

เพราะว่าสาราวัดหรือว่าโบสถ์วิหารก็ยังไม่เสร็จ

ถามว่าเพราะอะไรฮะวัดธรรมกายถึงทำสำเร็จ

จะส่งผลให้คุณมีชีวิตในโลกหน้า
ความเชื่อความศรัทธาตรงนี้ถูกปลูกฝัง

ที่เรียกว่าการทำบุญแบบขั้นบันได

โดยการที่คุณจะไปสบายในโลกหน้า

ดังนั้นคนชั้นล่างทำได้ไหม

คือถ้าต้องการจะได้บุญเยอะ
ก็ต้องทำบริจาค
เยอะเพราะฉะนั้นคนเงินน้อยก็กว่าจะได้บุญเยอะ
จะกลายเป็นว่าคนชั้นล่างเนี่ยอาจจะไม่ได้

ชั้นกลางกับชั้นสูงเท่านั้น

วัดก็ขยายใหญ่โตขึ้นใหญ่โตขึ้น
วัดธรรมกายมีสาขามากมายทั่วโลกฮะ

มีเงินมากมายขยายความใหญ่โตไม่หยุดยั้ง

ซึ่งถูกโจมตีว่าอันนี้มันขัดต่อหลักพุทธศาสนา
พุทธศาสนานี่ต้องละกิเลสทุกอย่างนะคะ

แล้วทำให้เกิดความกลัวขึ้นมา

ว่าวัดธรรมกายทำไมถึงใหญ่อย่างนี้
วัดธรรมกายทำไมถึงประสบความสำเร็จอย่างนี้
มันขัดกับหลักธรรมคำสอนที่จะของพุทธนะ
ที่ดูซิบางวัดเนี่ย
ที่โดยมากจะทำบุญโดยวิถีของ การทำเช่นอะไร

เอาเกจิอาจารย์มาเพื่อมาจะมาทำทำ
ทำทำพระออกพระ อ่านั่นเครื่องรางของขลัง ทำเครื่องรางของขลัง

ชักชวนโดยการเสนอบุญให้
ก็คือเป็นรูปแบบกรมธรรม์บุญที่บอกนี้ให้

ก็ส่งผลให้คนต่างเนี่ยนะ

สร้างสิ่งมโหฬารต่างๆนะฮะ
เพื่อให้เห็นสิ่งที่เป็นวัดธรรมกาย